คุณผู้ชมฮะแถวเกาะสมุยคือมีชาวเรือชาวประมงเขาไปเจอไงคุณ

บอกว่าเป็นศพของน่าจะเป็นหญิงสาวชาวต่างชาติ
บิกินี่ตัวเดียวแล้วก็เสียชีวิตในสภาพลอยอืดแล้วนะครับ
ทีนี้ก็เอามาโพสต์ไว้เพื่อแจ้งให้เจ้าหน้าที่ของตำรวจน้ำเกาะสมุยเนี่ย
เข้าไปตรวจสอบดูหน่อยและไปเอาศพไปกู้ศพมาบนฝั่งหน่อย
คุณผู้ชมฮะเนี่ยผู้ใช้ เฟซบุ๊ค ชื่อว่ายอดเรดบูได้โพสต์ภาพและข้อความบอกว่า
สภาพศพลอยในทะเลสภาพนอนคว่ำหน้าลักษณะศพคล้ายหญิงชาวต่างชาติ
แคปชั่นว่าขออนุญาตแจ้งทุกเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง
ว่าพบระหว่างเกาะสมุยหน้าแม่น้ำหาดริ้นกลางทะเล
ชาวเรือแจ้งมานะครับพบช่วงสายของวันที่สี่พฤษภาคม

ตำรวจน้ำเกาะสมุยได้รับแจ้งนำเรือตรวจการ สี่สามสาม พร้อมกำลังพล
อาสากู้ภัยออกลาดตระเวนค้นหาศพหญิงสาวชาวต่างชาติ

พิกัดในทะเลระหว่างหน้าอ่าวบ้านแม่น้ำอำเภอกเกาะสมุย
หน้าหาดริ้นอำเภอกเกาะพงันพร้อมทั้งลาดตระเวนค้นหา
หลายชั่วโมงนะคุณสรุปยังไม่พบเลย
ยังไม่พบศพของหญิงสาวชาวต่างชาติคนนี้นะครับ
แต่คาดว่าอาจจะถูกกระแสน้ำพัดพาร่างไปในทะเล

ส่วนการตรวจสอบสภาพศพตามรูปถ่ายนะ
พบว่าคว่ำหน้าศีรษะจมในทะเลใส่บิกินี่ตัวเดียว

สภาพขึ้นอืดแล้วคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับ
ตอนนี้ตำรวจน้ำเกาะสมุยได้ประชาสัมพันธ์ไปยัง
ประกอบการเดินเรือทั้งเรือประมงเรือนำเที่ยว
หากพบเห็นให้แจ้งตำรวจน้ำสายด่วน หนึ่งหนึ่งเก้าหก ทันทีนะครับ
ทีนี้ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีเปิดเผยว่าขณะนี้
ยังไม่มีการไม่มีใครนะคุณมาแจ้งนักท่องเที่ยวศูนย์หาย
ในพื้นที่ของสพเกาะพงันสพเกาะสมุยแล้วก็สพบผุดนะครับ
แต่ได้สั่งให้ตำรวจสายตรวจเดินเท้าตรวจสอบบริเวณชายหาด
อาจจะมีศพถูกคลื่นซัดเข้าหาชายฝั่งด้วยนะฮะ
ยังกลายเป็นศพปริศนาอยู่นะครับ